เขาก็มองโอกาสยังไงบ้างนะครับ

คิดว่าชนะแน่นอนค่ะ
คิดว่าชนะสักเท่าไหร่ดีคะทำไมถึงคิดว่าชนะ
เอาสักสามศูนย์พอค่ะให้

ต้องบอกว่ามันไม่มีแดงเดือดไหนที่จะห่างกว่านี้อีกแล้ว ถูกไหม
ทุกคนคิดแบบคล้ายกันแต่พอเป็นแดงเดือด

เกมนี้ไม่ยากไม่ง่าย ไม่ง่าย
เขาบอกว่าถูกเพื่อนบังคับมาให้ใส่เสื้อทีมคู่แข่ง อันนี้สคริปต์บอกมาอย่างนั้น

ขอเฉือนแล้วกันครับเพราะว่าตอนนี้ลิวภูเขาก็ฟอร์มดีมากเลย
ฤดูการนี้ผมว่าแมนยูน่าจะเปิดบ้านเฉือนกับลิเวอร์พูล
ไปครับ ง่ายๆหนึ่งศูนย์ครับ

เป็นยังไงเท่าไหร่ก็เอาอะวันนี้

เบานะลิเวอร์พูลเบาหน่อยวันนี้

มัน ห่อเหี่ยวอะ คือต้องตัดไฟแต่ต้นลมใช่ไหม

แล้วผมมีกำลังใจผมผมจะต้องเชียร์แมนยูวันนี้อ้าวยังไง